ทีนี้มันก็มีคำถามเยอะ
โดยเฉพาะการลงพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งเขาก็ว่ากันเป็นพื้นที่ของเสื้อแดงเขา

มีการล้มเวทีไหมไปหารือนักการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
ดูดหรือเปล่าเครื่องไดโว้ทำงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
เรื่องนี้นะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ก็ยืนยันว่าไม่มีการล้มเวทีหารือนักการเมืองท้องถิ่นแน่นอน

ดูดอะไรไม่รู้ไม่มี อะไรอย่างนี้นะ
นี่ค่ะก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ปฏิเสธข่าวนะคะ
ที่อดีตสสพักเพื่อไทยถูกดูดให้ย้ายไปอยู่พักพลังประชารัฐ
แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของการเมืองในช่วงใกล้เลือกตั้ง
เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการต่างของรัฐ

ไม่ได้เป็นการไปพบอดีตนักการเมือง
ส่วนกรณียกเลิกกำหนดการพบผู้นำท้องถิ่น
ที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานี

ไม่ได้เป็นเพราะว่าต้องการหลบกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะ
แต่มันไม่ได้มีอยู่ในกำหนดการตั้งแต่ต้นแล้ว
ดังนั้นใครจะมาพบก็มา

เพราะทุกครั้งที่ลงพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ขอมาพบ
แต่ครั้งนี้ไม่ทราบและเท่าที่ดูก็ไม่มีด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายสุภาชัยสมเจริญ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
ก็ได้พูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มสามมิตร
ที่ถูกมองว่าเป็นการใช้พลังดูด
บอกว่ากรณีนี้นายสุชาติลายน้ำเงิน

ก็มีการยื่นคำร้องมายังกรกต.
กรกตเองก็กำลังตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ปรากฏว่าการทาบทาม
มีเสนอหรือสัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทน
ดังนั้นนายสุภาชัยบอกนะคะ
บอกว่าใครมีหลักฐานอะไรส่งมาได้เลยที่กรกต.

ผู้ที่แจ้งเบาะแสจะได้รับรางวัลด้วยนะ
ครับก็ตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบอยู่
มีคนวิจารณ์ว่าทำไมสามมิตรเขาถึงเดินสายได้
ทำไมเขาถึงไปพูดคุยเจรจาไปตั้งเวทีอะไรได้
ค่ะขณะที่ทางด้านกลุ่มสามมิตร
นำโดยนายพิรมพลวิเศษเลขาของกลุ่มเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปพบกับนายศิระเจนจาคะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอดีตแกนนำกปปสที่โคราช
เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
กับความร่วมมือในการปรองดองของชาติค่ะ
โดยนายพิรมก็บอกนะคะบอกว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ย
ยึดแนวทางการสร้างความปรองดองของคนในชาติเป็นหลักเลยโดยที่ผ่านมาก็มีการเดินสายไปคุยกับกลุ่มการเมืองหลาย ครับ
กลุ่มไม่ได้เลือกนะว่าจะอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองกลุ่มนปชกลุ่มปปส.
ล่าสุดก็ไปพูดคุยกับเครือข่ายชาวนาเขานะ
ค่ะ แล้วก็การหารือกับนายศิระก็เห็นตรงกันนะ
บอกว่าหลังจากนี้จะใช้บ้านทรงไทยแจ้งวัฒนะ
ที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวสำคัญของกปปศ.
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์ประสานงานกลุ่มสามมิตรในพื้นที่กรุงเทพส่วน
บอกว่าผมยื่นใบลาออกจากพักเพื่อไทยแล้วตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
แล้วก็มีประชาชนในพื้นที่เรียกร้องบอกว่าให้กลับมาทำงานการเมืองเถอะ
จะได้ช่วยกันทำประโยชน์ให้กับประเทศ

เขาบอกเขาทนกระแสเรียกร้องไม่ไหว
พร้อมร่วมงานกับกลุ่มสามิตรเร็วนี้
ใช่เลยเตรียมจะไปจุดทูบถอนคำสาบานกับย่าโม
แล้วก็จะได้ไปร่วมงานกับกลุ่มสามมิตรต่อเนี่ยนะคะ

ตอนแรกบอกว่าจะไม่กลับมาเล่นเรื่องของการเมือง
แต่ตอนนี้จะกลับมาเล่นเรื่องของการเมือง
เขายืนยันว่าเขาจะรับใช้ประชาชนเป็นหลัก
ก็เลยต้องไปกราบย่าโมกันนะครับ